เป็นกระบะที่เป็นตู้ทึบขนของข้างหลัง

แล้วเขามีเรื่องกับรถเก๋งมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ทราบแต่พฤติกรรมของเขาเนี่ย

ดูยังไงก็ตั้งใจแหละ

เบียดทำไมล่ะนะสองรุ่มหนึ่งเลยเหมือนจะแกล้งกัน
เพราะว่ากระบะสองคันเนี่ยนะปาดไปปาดมานะแล้วก็คาดว่า
มาจากบริษัทเดียวกันกำลังจะไปส่งของลักษณะเหมือนจะเอาคืน
รถเก๋งคันตรงกลางเนี่ยจะไปแกล้งเขาเนี่ยขับเบียดขับบด
ขับปาดเข้าไปมาให้เขาแบบเสียหลักอะไรประมาณนี้นะฮะ
คันหน้าปาดไปก่อนไปขวางคันหลังขับมาประกบสายไปสายมา
แซงใหม่ให้แซงเนี่ยฮะลักษณะเหมือนแกล้งคนขับรถเก่ง
จะให้เขาตกใจชนหรือยังไงนะฮะคนขับก็เนี่ยคือคนที่เขา
ขับตามมาเขามีกล้องหลังรถนะฮะกล้องหน้ารถสิแล้วก็ถ่าย
แต่ว่าเขาก็ กลัวมันจะชนอะ แล้วมาบนสะพานสูงขนาดเนี้ย
ว่าเป็นสะพานภูมิพลนะครับเพราะว่ารักษณะก็คือใช่แหละ
นะฮะแล้วก็กลัวว่ามันจะไปชนแล้วก็เดี๋ยวปาดกันชนกันตกไป
แล้วจะเดือดร้อนจะมีคนบาดเจ็บเสียชีวิตอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่เราเห็นภาพนี้
เขามีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่าค่ะอ่ารถเก่งไปขับปาดเขาก่อนไหม
หรือยังไงอันนี้เราไม่ทราบอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันมาก่อน
ถึงตามมาเอาคืนกันแบบนี้แต่คุณผู้ชมย้ำอีกครั้งใจเย็นครับ
มีสติมีน้ำใจปล่อยผ่านไปจะได้ปลอดภัยถ้าทำแบบนี้แล้วมันเกิดชนกันขึ้นมา
มันอาจจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากกว่าที่เราเห็นในภาพนะฮะ
ดูสิฮะ เพราะฉะนั้นมีสติใจเย็น
อันหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ เจ้าของบริษัทรถสองคันนี้นะฮะ
เอาซะหน่อยนะ ลองพิจารณาดูว่า
พนักงานของท่านเนี่ยทำเหมาะสมไหม ค่ะ
ว่าจะมีเรื่องอะไรกันมาก่อนก็ตามหรือไม่
นะครับเพราะว่าคนอยู่บนถนนเนี่ยไม่ได้มีรถเฉพาะ

โปรดแจ้งเบอร์อะไรอย่างนี้นะถ้ามีเดี๋ยวจะโทรไปบอกนะ